พาไปเที่ยวงานตลาดย้อนยุค
เพราะว่าที่นี่เขามีการแข่งขันกินเส้น

อยากรู้ว่าใครเด็กเส้นบ้างไปดูกันจ้า
ฝั่งนี้น่าจะเป็นนายทองเหม็น
กับหม่องอะไรสักอย่างหนึ่ง
แข่งกันระหว่างไทยกับพม่า

เดิมพันธุ์ด้วยสายเลือดค่ะคุณ
บรรยากาศในงานสนุกสนานมากเลยนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปที่บริเวณโบราณสถาน
วัดพระยาแพรกและวัดมหาธาตุ
หรือว่าวัดหัวเมืองตำบลแพรกศรีราชา
อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ
เขามีการจัดงานตลาดประชารัฐต้องชม
ตลาดย้อนยุคเมืองสวรรค์นะคะ

โหสายของกินคุณจะได้ฟินแบบสุดแน่นอน
เพราะเขายกของดีของอร่อย
ประจำตำบลมาให้ลิ้มลองกันเพียบ
นี่มีทั้งผัดไทยก๋วยเตี๋ยวเรือขนมไทยต่าง
เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเรื่องของกินกันไปเลยทีเดียว
นี่บรรยากาศคือดูเหมือนย้อนยุคจริง
คนมาก็แต่งตัวย้อนยุคแบบโบราณกันไปด้วยนะคะ
นอกจากของกินอร่อยเขามีกิจกรรมสนุก
สร้างสีสันให้กับบรรดาผู้ที่ร่วมงานด้วย
อย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่ เราเห็นกัน ไปแล้วก็ คือ สีนะครับเราระบายสี
การแข่งขันกินขนมจีน

ก็ว่าได้ มีบรรดาลนักกินมาร่วมสนุกเพื่อชิงเงินรางวัลกันเพียบ
เอานายทองเบ้นกวักแล้วควักควักควัก
จับจ้วงขึ้นมาขนมจีนยัดยัดยัดไม่พอ

จับไม่พอโอ๊ยไม่จับแล้ว
คือจับเยอะขนาดนี้จับยัดเข้าปากนี่ผมว่าไม่พอนะ
ไม่พอที่สำคัญคือเพื่อนข้างเนี่ยโยนไปใส่ให้ด้วย
ก็จะมีการแกล้งกันต่างนานาสนุกสนานกันไปนะคะ
คือพี่เนี่ยเขาเป็นชุดนักรบนักรบไทยกับนักรบฝั่งพม่า
มาแข่งขันกันกินระหว่างแข่งคือมันมากสนุกมาก
ตรงที่ว่าเนี่ยแข่งกันไปแกล้งกันไปป้อนกันไป
หวัดเสียวคุณพี่จะเส้นขนมจีนไหลออกจมูกมากสิ
นะคะแต่ว่าเขาแข่งกันอย่างสนุกสนานนะ
กินทางปากกระเด็นไปอยู่บนผมก็มีเหมือนกัน
มันจะทะลุกระเด็นอะไรขนาดนั้น
ต้องบอกว่าคุณพี่ทั้งสองคนที่แต่งชุดนักรบเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ชนะไปนะ
แต่ก็ถือว่าเป็นสีสันของการแข่งขัน
ที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ร่วมงาน

นี่ผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นที่เขาแข่งแบบจริงจัง
ที่เป็นสายกินที่จะมาล่ารางวัลกลับบ้านก็มีเหมือนกันนะคะ
และแน่นอนงานนี้ก็ต้องมีคนแพ้คนชนะ
เป็นธรรมดาสำหรับการแข่งขัน
แต่ทั้งหมดก็คือเป็นสีสันของการจัดงานครั้งนี้

ได้ไปสัมผัสบรรยากาศตลาด
ต้องชมตลาดแบบวิถีไทยแบบ

ส่วนคุณผู้ชมที่ส่งไลน์กันมาเยอะแยะมากมาย

คุณชนะดีใจเลยอะอ่านข้อความแต่ละข้อความ

บอกว่าความหล่อไม่คงที่แต่ความดีสิคงทน
นี่ มันแน่อยู่แล้ว